ขอความช่วยเหลือค่ะคือบ้านของป้าเนี่ยปลูกอยู่ในที่หลวง
แต่เพื่อนบ้านป้าเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นเมียทหาร
แล้วมาบอกว่าที่ตรงนี้ป้าอยู่ไม่ได้นะ
จ่ายมาถ้าอยากอยู่จ่ายมาสามหมื่นนี่มันที่ของฉัน
กลายเป็นว่าป้าบอกว่าเฮ้ยได้เหรอแบบนี้
แล้วเอาผัวทหารมารื้อรั้วของป้าไปเลยค่ะ
ซื้ออภิสิทธิ์นะคะ ที่บ้านกับบ้าน

ต้องบอกว่า ขอให้หน่วยมันมาอยู่ ถ้าไม่กล้ามาลงมาถมดินมาทำอะไรทั้งหมดตั้งเป็นแสนสองเนี่ย แต่ไอ้รามก็ไม่ไล่แต่ยายน้อย กูไม่เห็นได้ไล่มึงไปไหน เลยไม่ได้ว่าเอาแล้วมันมาล็อกบ้านไหมอะไร ไม่มันไม่ไล่แต่มันไงมาทำลายทรัพย์สินของคนอื่น โอ้โหเรื่องใหญ่
สิพอเกิดเป็นแบบนี้ก็เนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาอยู่ด้วย
แล้วรั้วสังกษีของป้าที่ล้อมตรงที่บ้านป้าไว้
โดนรื้อออกแบบนี้ป้าเขาก็เลยอยากร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
ป้าบอกว่าเนี่ยคู่กรณีป้านะเขา เขาบอกว่าเขาเป็นเมียทหาร
แล้วก็พาผัวทหารพาพวกมารื้อรั้วสังกษีของบ้านเนี่ย
แล้วก็อ้างด้วยว่าที่ตรงนี้คือของเขา
เขาไม่พอใจที่เพื่อนป้าน่ะขับรถมาแล้วก็มาจอดหน้าบ้าน
ก็เลยเนี่ยสั่งให้ผัวมารื้อรั้วเลยล็อกประตูไม่ให้ป้าเข้าด้วย
นี่เกิดขึ้นที่บ้านหัวถนนนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
เราคุยกับคุณป้าอำนวยค่ะคุณป้าอำนวยที่ได้รับผลกระทบนี่แหละ
ป้าแกเล่าให้ฟังแบบนี้จริงที่ตรงนี้มันเป็นที่หลวง
แต่ก็ยังคาบเกี่ยวไม่แน่ชัดนะว่าเป็นของกรมชนหรือว่าของมหาลัยสงฆ์
ทีนี้ป้าเนี่ยย้ายเข้ามาก่อสร้างบ้าน
อยู่พร้อมกับชาวบ้านอีกกว่าสิบครัวเรือนตั้งแต่เมื่อหกปีที่แล้ว อ่า
ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ มีแค่ป้าเนี่ยแหละที่โดนคู่กรณีเมียทหารเนี่ยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาเรียกรับเงินบอกว่าเอามาเลยจ่ายมาเลยค่าเซ้งที่ถ้าเกิดจะอยู่ต่อนี่ ป้ายอมจ่ายนะ อา อืม
แต่พอไปอยู่จริงโดนระรานตลอดเลย
ล่าสุดนี้ไม่พอใจไงเพื่อนป้ามาที่บ้านมาจอดรถ
ฝั่งนั้นเขาไม่พอใจแล้วอยู่ดีจ้างคนมา
รื้อรั้วสังกษีของป้าแบบนี้อะอุ้ยทีนี้เดี๋ยวต้องฟังนะ
ต้องฟังในฝั่งเพื่อนของป้าบ้างค่ะเพื่อนบ้านเขาจะว่าว่ายังไง
สงสารป้าแกเนอะเพื่อนบ้านบอกแบบนี้เลย
ว่าป้าแกเนี่ยจริงก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ
แล้วเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าอะไรนะเรียกเงินมาสามหมื่น
ป้าแกก็อุตส่าห์หาตังค์หาตังค์ไปเพื่อที่จะอยากจะอยู่ตรงนี้
แต่ท้ายที่สุดพอจ่ายตังค์เข้าไปแล้ว
ก็โดนคู่กรณีรังแก่เนี่ยพยายามจะช่วยป้านะ
แล้วก็โดนฝั่งนั้นที่บอกว่าเป็นเมียทหารก็ข่มขู่ทำร้ายเหมือนกัน
คิดดูป้าจะไปเอาตังค์มาจากที่ไหนมากกว่านี้เก็บผักขายคุณผู้ชม
ถามผู้ใหญ่บ้านดีกว่าผู้ใหญ่พนัทค่ะ
ผู้ใหญ่พนัทบอกว่าที่ดินตรงนี้มันยังไม่ชัดเจนว่าเป็นที่ของกรมชน

ก่อนก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาก็จะมาจับจองเป็นที่อยู่อาศัยกัน
เอาจริงนะตัวผู้ใหญ่เองก็ไม่รู้มาก่อน

ว่ามีการเรียกรับเงินสามหมื่นค่าค่าแรกเข้า
เบื้องต้นก็แนะนำนะให้แจ้งความเอาไว้ก่อน
อันนี้คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านแนะนำแล้วก็บอกด้วย
บอกว่าพยายามจะช่วยไกล่เกลี่ยแล้วแต่ว่าก็แรงกันทั้งคู่เลย
เคลียร์กันยังไม่ได้เคลียร์กันยังไม่ลง
ทีนี้คู่กรณีบ้างล่ะฝั่งที่บอกว่าเป็นเมียทหาร
หลังจากเกิดเรื่องนะนักข่าวก็ต้องไปฟังความทั้งสองฝ่ายละค่ะ
ไปหาถึงที่บ้านพักเลยก็จริงอะนี่นี่ดอม
ตอนที่ไปหาหน้าบ้าน อยากโอ้ โหล็อกบ้านไว้แบบนี้ โอ้โฮล็อกเลย
ห่างจากบ้านป้าไม่ไกลนะสามร้อยเมตรแต่ว่าบ้านอะ
ล็อกแบบนี้ไม่มีคนอยู่ในบ้านถ้าเกิดว่าฝั่งที่เป็นเมียทหาร
อยากจะชี้แจงเรื่องนี้ไทยรัฐทีวีก็เปิดพื้นที่เหมือนกันนะคะ